มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะที่ทะเลในอ่าวไทยนะคะ

ก็คือมีชาวประมงเป็นชาวประมงชาวกัมพูชานะคะ
พลัดตกเรือพอพลัดตกเรือแล้วนะคะ
คลื่นมันแรงช่วงนี้ควบคุมไม่ได้
พยายามควบคุมตัวเองเนี่ยนะคะแต่ว่าทำไม่ได้
ก็เลยลอยไปติดอยู่ที่ท้ายเรือแล้วถูกใบจักรของเรือ
บาดเข้าที่แขนและที่คอนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส
ต้องเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปดูภาพในช่วงของเกิดอุบัติเหตุกัน

ค่ะเป็นช่วงที่หลายคนนะคะ
ก็คือทั้งลูกเรือประมงเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปถึง
การช่วยลำเลียงลูกเรือประมง
จากเรือลาบวรลักษณ์ที่ลอยอยู่กลางทะเลอ่าวไทย
ยังเรือหลวงท้ายเหมืองเพื่อรีบนำตัวผู้ที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ คือคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาพลัดตกจากเรือ
ขณะที่พยายามดึงอวนปลาขึ้นจากเรือแล้วเรือถูกคลื่นลมซัดช่วงนี้คลื่นค่อนข้างแรงนะคะ
ลูกเรือคนนี้เสียหลักตกทะเลตกทะเลแล้วก็พยายามที่จะว่ายน้ำควบคุม
แต่ว่าควบคุมไม่ได้ก็เลยไปอยู่ที่ท้ายเรือไปถูกใบจากเรือฟันที่แขนด้านขวา
และที่คอแผลค่อนข้างชะกันนะคะเลือดไหลไม่หยุดเลย
เจ้าของเรือก็เลยพยายามที่จะวิทยุขอความช่วยเหลือจากกองทัพเรือ
ให้เข้ามาส่งเรือไปรับผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลอีกทีนะคะ
โดยเรือประมงลอยเรืออยู่ที่ห่างจากฝั่งประมาณหนึ่งร้อยไมล์ทะเลค่ะ
เรือรบหลวงออกเดินทางตั้งแต่หกโมงเช้านะคะจนถึงหกโมงเย็นเลย
แล้วกลับมาขึ้นฝั่งที่ฐานทัพเรือสัตหีบพร้อมกับทีมแพทย์ฉุกเฉิน
เขาเตรียมความพร้อมไว้รอรับคนบาดเจ็บไปรักษาต่อแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากที่รับตัวพบว่าข้อมูลเบื้องต้นเป็นแบบนี้
ผู้บาดเจ็บเป็นลูกเรือชาวกัมพูชาอายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
ตอนที่มาถึงฝั่งแล้วอาการค่อนข้างอิดโรย
ข้อศอกขวามีบาดแผลลึกไปถึงกระดูกเลย

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจล่าสุด